ผมจะคุยเรื่องอะไรสิ่งที่ผมพูดผมพูดไปหมดแล้ว ว่านะ อ่าเดี๋ยวถามเรื่อง
ถามเรื่องเกี่ยวกับวันนี้ตำรวจตมเขาเข้าไปตรวจค้นเนี่ย ล่าสุดที่เข้าไปค้นเนี่ย
เป็นคนพูดของท่านเองว่าที่ท่านขยายผลนะ
ใครเดือดร้อนคนไทยคนไหนเดือดร้อนกับเรื่องนี้บ้างยกเว้นว่าไอ้สันขวานนี่
อ่าแล้วมันมาตามป่วนมันมาตามป่วนถึงโรงพักมาตะโกนโวยวาย
ผมถามจริงๆว่า ไอ้อดีตนายตำรวจคนนี้ มันมีอาชีพอะไร
ผมสงสัยว่ามันมีอาชีพอะไรมีอาชีพไปเป็นตัวแทนกลุ่มสีเทา
หรือว่าเป็นตัวแทนของกระบวนการไหน ผมก็มาตั้งคำถามกับรองผบตร.
ว่าเออ สรุปแล้วนายสันทนะเนี่ยมันเป็นตัวแทนของกลุ่มทุนนี้เหรอ
เพราะมันเป็นคนรับรองเองมันเป็นคนอ้างอิงว่ามันรู้จักหมด
ห้าเสือนี่รู้จักหมดทุกคนทุกคนพูดไปพูดมาก็ไปพูดพลาดถึงธรรมนัสอีก
บอกว่านัทเป็นคนฝากให้ดูแล ถ้าพูดอย่างนี้มันก็กลายเป็นขบวนการสิครับ
มีการแบ่งหน้าที่กันทำไอ้พวกโดนจับโดนจับไปไอ้พวกมาแก้ตัวมันก็มาแก้ตัว
ดังนั้นสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้ผมเป็นพลเมืองดี
แล้วใช่ไหมล่ะครับสิ่งที่ผมพูดก็ตำรวจเอาไปขยายผลจับ
มีหลักฐานมากมาย ก่อนหน้าก่อนหน้านี้ข้อมูลที่เปิดเนี่ย
มีชื่อของคุณสันทนาไหมคะ เชื่อมโยงไหม ชื่อ ไม่มี
ผมจะไปมันคนจีนมันมันจีนหรือเปล่าล่ะ

ผมพูดถึงคนจีน และสันทนะมันไปเดือดร้อนอะไรด้วย

มันตรงกับข้อมูลที่เราได้มาไหมคะ ฝากอะไรนะผู้ดูแลเลยนะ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

ผมถามว่าผมไปทำอะไรมัน เอ่ยชื่อมันยังไม่อยากจะเอ่ยเลย
แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อนมันเป็นแค่สารวัตรเด็ก
ผมมีหกที่ ถ้าสารวัตรมาหกที่
ผมวิ่งไปต้อนรับไม่รู้จักก็ตายแล้ว มันเอ่ยกระทั่งชื่อไอ้ออส
ไอ้ออสเป็นเชียร์แก่เก่าผมตายไปสิบกว่าปีแล้ว
คิดดูแล้วกันเป็นเชียร์แขกมันยังอ้างเลยอะ
มันอ้างไปหมดมันอ้างว่ารู้จักกลุ่มทุนจีนนี้ห้าคน
รู้จักไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้คนนั้นรู้จักไอ้คนนี้
แตงโมรู้จัก เออนะกองสลากพัดรู้เรื่อง
คือเรื่องอะไรที่มันเทาๆและสื่อสนใจเนี่ยมันพูดของมันได้เรื่อย
ทำไมเขาเรียกเฮียว่าเดวิดแดงอะคะ ผมถามหน่อยเถอะ
ผมชื่อเดวิดที่ไหน ผมชื่อเดวิดที่ไหน ถ่ายไปเลย
ใครจะถ่ายถ่ายไปได้เลยครับผมไม่กลัวไม่เกรงไม่เกรงใจกันแล้ว
วันนี้มึงกับกูขาดกัน ผมไม่ได้สนิทผมไม่ได้สนมด้วย
ไอ้สันดานอย่างเงี้ยมันต้องโดนทันทีหนึ่ง ไม่ใช่ผมนักเลงนะ
แต่ถ้าปล่อยให้คนอย่างนี้ ทำต่อไปพวกคุณชอบ
พวกคุณอยากเห็นมวย วันนี้คุณเห็นแน่ ผมอยากรู้ว่ามันเก่งจริงไหมคุณชูวิทย์ค่ะแต่ตรงนี้
แต่ผมไม่ทำข้างในนี้ ก็ผมทำ ตรงนี้โรงพักนะคะ
ขอบฟุตบาทก็ได้ ผมอายุหกสิบห้าแล้ว
อ่าผมอายุหกสิบกว่าแล้วแต่ผมไม่เคยเจอคนพันนี้
แม้แต่ในคุกก็ยังไม่เคยเจออยากรู้ว่ามันแน่ไหม
เอาแน่มันอยากจะแสดงเอามาเลยมึงอย่ายุ่งนะ
วันนี้ผมทำหน้าที่ของผมผมพูดเรื่องนี้มาสองสามเดือนแล้ว
ผมไม่ได้เพิ่งพูด ไล่สันขวานนี่ไปเกี่ยวอะไร
ผมเอ่ยชื่อมันสักคำไหมแล้วมันก็ไปพูดพาดพิงเองว่า
เออธรรมนัสฝากมันดูแล เอ้า เฮ้ยผมยังไม่เคยเอ่ยชื่อธรรมนัส
แม้แต่ครั้งเดียวเลยนะ ทั้งทั้งที่จะพูดจริงๆอะ
คุณก็รู้ว่าท็อปวันของใคร เราพูดตรงๆเลยดีกว่า
หรือใครใช้มึงมา ตำรวจเขาไปจับว่าเป็นคนตายผู้หญิงตายก็อย่างที่รองโจ๊กว่ามีผู้หญิงตายแล้วมึงปิดบัง
แล้วมึงปิดบังไปทำไมถ้ามึงบริสุทธิ์อะ
แล้วผมไม่เกี่ยวอะไรด้วย อยากจะนักเลงอยากจะลูกนักเลง
อยากจะเป็นคนใหญ่ในวงการสีเทามาเลยครับ วันนี้ได้เจอ
ไง แล้วไหมผมก็รอมันลงมาเหมือนกันเอา
มาแล้วนี่ ไม่จัดการวันนี้มันก็มีวันหน้าก็จัดการกันวันนี้จบกันวันนี้เลยดีกว่า
อ้าวคุณจะทำอะไรผม รอดีกว่า รอดีกว่าพักแป๊บหนึ่งพักแป๊บหนึ่ง
หายใจก่อน พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวก่อน คุณจำไว้นะ เพราะคนอย่างผมเนี่ยไม่มีข้อมูลผมไม่พูด ถ้าผม
ไม่มีข้อมูลอะไรผมไม่มาพูดปากเปล่า
ไอ้สันขวานี่มันเอาพูดเอาพูดเอาแต่มันไม่มีข้อมูลอะไรเลย
มาสื่อสารให้คุณเป็นประโยชน์ มาสื่อสารอะไรคุณเป็นประโยชน์
ยกเว้นว่าลีลาท่าทางมันเรียกผมแป้ แต่ถามว่า มันรู้อะไรจริง
แล้วนี่มันยิงไปหาธรรมนัฐมึงยิงไปทำไม
มึงเป็นคนพูดเองว่าธรรมนัสเป็นคนฝากมึงดูแลอ้าวเฮ้ย
มึงไปเอ่ยชื่อเขาเองผมแถลงข่าวทั้งปีทั้งชาติ
ผมไม่เคยเอ่ยชื่อเลย ผมไม่เคยเอ่ยชื่อเพราะผมไม่ได้
ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงแต่ถ้าถามจริงๆทัพวันท็อปวัน
คนในวงการก็รู้กัน ถาม รองโจ๊ก สิครับว่าใครบอกพี่ โอไปชั้นสองดิ
บอกพี่โอ ไอ้นี่มันอยากจะมาเกี่ยวข้องด้วย
ผมไม่รู้ว่ามันหิวแสงมาจากไหน อยู่ๆมันก็โผล่มาโรงแรมผม
จะมีการออกหมายจับระดับใหญ่
เอาว่าไง เอาว่าไงแน่
นักเหรอตอนนี้มึงแน่ใช่ไหมมึงเป็นนายมาเอากูไหม ไอ้
อะโถเอ้ยยิ้ม อ้าวเฮ้ย
มึงมานี่ดีกว่าเฮ้ยมา ไอ้สัน มามึงอยากจะบ้าไหมเหรอ
มากูนี่มา มานี่มาดิมาดิ มาดิ เฮ้ย ใจเย็นๆพี่ใจเย็น เฮ้ยมาดิดิ เฮ้ยมาดิมาดิ เฮ้ย
มึงอย่ายุ่ง แค่นั้นไม่เหรอไม่ใช่
เหรอ ฮะ ได้
เออไม่ใช้ความรุนแรงกับคำพูดอะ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

พาเข้าไปดิ ถ้างั้นถ้า แน่จริงก็ออกเลย ไม่ใช่ หรอกครับ ผมไม่ต้องเสียผมไม่มีชื่อ
มันมีด้วยเหรอมันไปเที่ยวไถเงินเขาตามบ่อน อะโธ่
จะบอกก่อนนะ วันนี้มึงกับกูน่ะ คนละทางกัน
กูไม่ได้เคยรู้จักมึงไอ้สันขวาน ต้นต้น มึงไปเกี่ยว
อะไรด้วย ไปไปไปไปไป
ไม่ใช่ มันปล่อยให้คนอย่างนี้มาเที่ยวพูด
แล้วทำเป็นเก่งเอ็กอาร์รู้นั่นรู้นี่
อย่าคิดว่ามึงเก่งคนเดียวไอ้สัน
มึงเจอกูแน่วันไหนมึงไปที่ไหนกูก็ตามมึงไปที่นั่น
มึงเข้าบ่อนไหนมึงระวังให้ดีเถอะ มึงเคลียร์กับบ่อนไหน

เฮ้ยแน่จริงมาดิ มาคุย

อะ ไหนว่าตำรวจไงไหนว่าเจ๋งไง อะโถ่เอ้ย เยี่ยม เยี่ยม ดิ มาข้างหลัง ไม่ใช่ผม
ให้ทราบอย่างนี้ คนทุกคนมีอารมณ์
สมมุติว่าคุณมาทำให้สังคม คุณได้ประโยชน์อะไรอะ
ผมถามหน่อย สิ่งที่ผมพูดเนี่ย
คนพนมเปญมันซื้อได้ไหมต่อไปถ้ามันมาเมืองไทยมันซื้อบ้านสี่สิบห้าสิบล้าน
เท่าไหร่มันก็ซื้อคนจีน ถ้าไอ้บ้าเนี่ย มันเป็นตัวแทนเขาเหรอ
อยู่ๆมันก็บุกมาที่โรงแรมผมผมไม่ได้เอ่ยชื่อถึงมันสักคำหนึ่ง
แล้วผมถามว่าคนอย่างผมจะปล่อยให้มันอย่างนี้เหรอคุกตารางผมก็ติดมาแล้ว
ผมไม่ได้กลัวหรอกครับชื่อเสียงผมผมไม่กลัวหรอกครับ
ชื่อเสียงผมทรัพย์สินผมถ้าผมกลัวหกที่อาบอบนวด
ผมไม่ขายหรอก และไอ้นี่มันก็เที่ยวตีจีนอ้างว่าโอ๊ย
รู้จักกับเดวิด ผมไม่เคยใช้ชื่อเดวิดเลยในสมัยก่อน
ผมจะชูวิทย์ และแน่นอนครับ ผมไม่เคยรู้จักไอ้บ้านี่
เพราะมันยังเด็ก วันนี้เคลียร์กันเลยดีกว่า
มันไปไหน ผมก็จะตามไปหามัน เขาเรียกว่าผมจะผจญกรรมมัน
เกาะหลังมันไป มึงอย่าพลาดมาแล้วกันไอ้สัน
ทำเป็นรู้นู่นรู้นี่ กองสลากพลัดรู้เรื่องแตงโมรู้เรื่องหลงจู

คุณไปแบ่งแยกเอานะผมเป็นคนที่
ตรงไปตรงมาผมบอกแล้วถ้าจะเอาผมเอาแต่ผมเอาด้วยเหตุผล
การพูดของผมมีเหตุมีผล มีหลักฐาน คุณจะเอาหลักฐานไหม
ผมมีก็ผมส่งให้เขาก็ตามไปจับอะเขาจับได้หรือเปล่าล่ะ
แล้วคุณดูมันแล้วกัน เอาคนมาแอบถ่ายทำลายธุรกิจ
อ่าเขามีก็ธุรกิจเขามีธุรกิจคุณก็มีธุรกิจอะคุณไปทำงี้ไหม
เอ้าไอ้ห่าผมไม่ได้ไปค้ายานี่ครับ แล้วที่มึงไปทำธุรกิจ
อะไรมึงถึงซื้อโรลส์รอยได้ซื้อบ้านได้ร้อยล้านเนี่ย อะโธ่
คือ ผมยอมรับว่าผมต้องมีอารมณ์เพราะผมบอกแล้วว่า
พลเมืองดีเนี่ย เมื่อโดนตอบแทนกับสังคมแบบ
เมื่อโดนตอบแทนจากคนพันนี้เนี่ย ผมไม่ปล่อยไว้หรอกครับ
เพราะผมไม่กลัว ผมไม่กลัวผมไปไหนผมไม่กลัว
ผมเอาความจริงให้คุณ และผมจะทะเลาะ เลาะเปลือกไอ้นี่
เลาะไส้มันออกมา เรื่องไหนผมก็จะทำ
ผมจะจองเวรจองกรรมมันไปตลอดชาติ เอาว่ามันนอนไม่สลบไม่
ไม่สงบแล้วกันไม่ว่ามันอยู่ไหนไม่ว่ามันไปบ่อนไหน
ไม่ว่ามันไปเก็บเงินอะไร เพราะว่ามันบางทีไม่ได้
มันก็ไปไถตำรวจด้วยกัน พอแล้ว